ที่จังหวัดพิศนุโลกแถวบ้านผมเอง
ไปกันเลยครับแบกเป้ขึ้นภูแล้วครับ

แล้วก็ในช่วงนี้นะโอ้โหเขาบอกว่า

นี่เลยพากันไปที่โครงการพัฒนาป่าไม้
ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้านะครับ
อยู่ที่ตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทย

ท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเดินทางไปเที่ยวชม
ความสวยงามของทุ่งดอกกระดาษครับ
ปลูกเอาไว้ทั่วบริเวณโครงการเลยนะฮะ
กำลังออกดอกบานสะพรั่งเลยทีเดียว
ท่ามกลางสายลมที่มันพัดเย็นสบายตลอดทั้งวัน
หนาวนิดหนาวหน่อยก็ไม่เป็นอะไร
หนาวกายไม่เท่าไหร่แต่ถ้าหากว่าขาดเธอไปคงจะหนาวใจน่าดู

เขาบอกว่าช่วงนี้หมอกยังไม่ค่อยหนาเท่าไหร่
เพราะว่าลมมันแรงลมมันก็เลยพัดมงพัดหมอกกันไป
แต่ว่าอีกสักพักล่ะคุณจะได้ดูทะเลหมอกอย่างแน่นอนที่บริเวณแห่งนี้นะครับ
แต่ตอนนี้ก็ดูนี่ไปก่อนทุ่งดอกกระดาษครับที่ปลูกเอาไว้บริเวณทางเข้าประมาณสักสองไร่
เรียกได้ว่าเป็นจุดที่เรียกแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้าไปจำนวนมากเลยทีเดียว
แล้วนอกจากนี้ยังมีนี่ด้วยบริเวณผาบอกรักครับ ใช่ครับที่นี่เขาปลูกดอกกุหลาบพันปีเอาไว้ ผาบอกรัก
ไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก พอใจหรือยัง นี่ออกดอกบานสะพรั่งที่สลับสีขาวและสีชมพูเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ขอบคุณค่ะ
บริเวณนี้ก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับแล้วก็ยังมีทางเดินให้เดินขึ้นเดินลงพาแฟนไป
ไปบอกรักที่บริเวณผาพบรัก ตกใจ หน้าผานี่อันตรายนะ
ไปบอกรักที่บริเวณผามันก็จะได้อารมณ์อีกแบบนึงแต่ถ้าหากว่าใครที่อกหักให้ไปผานี้
ถ้าสลัดผักเดี๋ยวจะล่วงผาไปเอ้ายังไม่หมดทั้งสองท่านคุณนิวนาวแล้วก็น้องใบตอง
ยังมีอีกนะครับนี่นักท่องเที่ยวเขาชื่นชอบมากกับความหนาวเย็นแบบไม่หนาวจัดจนเกินไปที่ บริเวณนี้ครับกำลังเย็นๆ
สามารถไปได้นะครับไปเที่ยวชมแล้วก็ถ่ายภาพทุ่งดอกกระดาษที่รวมถึงภาพถ่ายบริเวณหน้าผาต่างๆ
ไม่ได้มีแค่ผาสองสามผาที่ผมบอกไปยังมีอีกหลายผาหลายชื่อแปลกทั้งนั้นเลยครับ
ลองไปกันดูนะครับ ที่ภูหินร่องกล้าถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดอีกพื้นที่สถานที่ที่ไปเที่ยวกันได้ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้พิษณุโลก ค่ะ โอ้ยน่าไปมากเลยนะคะคุณ มีหลายๆ ผา อืม ใช่แหล่งท่องเที่ยว สวยแล้วช่วง นี้เนี่ยอุณหภูมิมันเริ่มที่จะลดลงเรื่อยๆแล้วนะหลายๆคนก็อยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวแต่ว่าอาจจะมีเวลาน้อยเดินทางได้แป๊บเดียว ครับ อืม
พิศนุโลกก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่คุณจะได้สัมผัสลมเย็นแล้ว